ก็ดูสิครับ ฟ้ายังไม่สว่างเลยคุณพระราพรครับ
คือผมไปกันว่าเร็วแล้วไม่รู้พี่เขามาตอนไหน
นี่ฮะพอสว่างหน่อยก็ได้เห็นหน้าเห็นตากัน

เลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับ
กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขต
ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเขตดินแดง

โอ้โหคุณผู้ชมคุณวรพรคึกคักมาก
โดยเฉพาะกองเชียร์แต่ละพรรคนะครับ

มาส่งเสียงเชียร์ผู้สมัครนะครับแล้วก็มีรถแห่
นะครับมาจอดเรียงรายกันเป็นตับ
คือเขาต้องทำให้หน้าสนามไทยญี่ปุ่นเป็นเดินรถทางเดียวอะครับ
โดยผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครแบบแบ่งเขต
นะครับก็ไปถึงเป็นพรรคแรกเนี่ยหกนาฬิกาสี่นาทีนี่ครับประชาธิปัตย์ครับ
มาดามเดียนะครับหรือว่านางสาววัฒนยาบุญนาคนะครับ
เธอใช้สกุตเตอร์ไฟฟ้าครับ
เขาบอกว่าลดเวลาในการเดินทาง
แล้วก็ยังเป็นนโยบายลดโลกร้อนของทางพรรคประชาธิปัตย์เขาด้วย
หลายพักการเมืองเลือกใช้ยานพานะนะครับ

เพราะว่าแต่ละพักก็ชูนโยบายพลังงานสะอาด
เป็นนโยบายหลักของแต่ละพรรคด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะ คุณอ๋อมสกาวใจเมื่อสักครู่ นี้ที่เห็นนะคะ ฮะ
เช่นเดียวกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ

แล้วมีกองเชียร์ตะโกนกรุงเทพก้าวไกลเนี่ยเป็นระยะระยะด้วย
นอกจากนี้นะครับนายเชตวันเตือประโคนนะครับ
ผู้สมัครสอสอปฐุมธานีจากพักเก้าไกล
ก็ปั่นจักรยานมาครับนี่ฮะ บอกว่าโอ้ยไม่ต้องมาเผาไหม้กันละเชื้อเพลิง ค่ะ

ด้านนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมนะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยภักดี
ที่เห็นอยู่กอนี้ตอนแรกผมก็ถาม
คุณหมอมันอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นย่าเนเปียครับ
ย่าเนเปีย คือทางพรรคไทยภักดี
เขาจะทำให้คนไทยได้รู้จักนะครับ
เพราะเขาบอกว่ามันจะเป็น หนึ่งในนโยบายพลังงานสะอาดนะครับ
แล้วก็เป็นนโยบายใหญ่ของพักไทยพักดีเขาด้วยฮะ
พกย่ามาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ครับ